บ่าที่ตกก็คือแบบเหมือนแบบ ในซอยนี่เงียบเงียบกันหมดเลย แล้วก็คือเขาก็กลัวว่า จะมา ทำอะไรแบบเหมือนแบบที่เคยเคยทำอยู่ที่ว่าเอาปุงปืนมายิงมาอะไรอย่างเงี้ย
ชาวบ้านที่จะมาวันนี้ก็มีหมายเรียกไปพบตำรวจที่โรงพักด้วย

ตอนแรกตอนเช้าเนี่ยลุงเขาเตรียมรถรถกระบะไว้
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่มาขอว่าไม่ให้มา
คำตอบทำการจัดการชีวิต
เดี๋ยวรอให้ลุงไปให้ปากคำกับทางที่นี่ดีกว่า มันเป็นเรื่องความปลอดภัยครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะข้อมูลล่าสุดของข่าวที่วินมอเตอร์ไซค์ที่อุดมศุกร์ตีกันเนี่ยนะคะ
ยังเป็นข้อมูลเดิมอย่างเป็นทางการเป็นส่วนใหญ่นะคะก็คือว่า
ตำรวจเนี่ยสามารถควบคุมตัวไว้ได้แล้วนะคะหกคนนะคะอีกสองเนี่ยยังหลบหนี
หนึ่งในนั้นคือประมุกที่ได้ชื่อว่าเป็นคนที่เป็นเจ้าของวิน
เป็นคนที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
แล้วก็ตำรวจก็ยังยืนยันเหมือนเมื่อวานนี้นะคะว่าจากข่าวที่บอกว่า
จะขอเข้าพบจะขอมอบตัวจะให้ทนายเข้ามาคุยกับตำรวจเพื่อยืนยันการเข้ามอบตัว
ให้ความร่วมมือตำรวจก็บอกว่าจนถึงณตอนในช่วงวันนี้แหละค่ะ
ที่เป็นข่าวเนี่ยนะคะก็คือว่ายังไม่ได้รับการติดต่อใดทั้งสิ้น
แต่ตำรวจไม่ได้รอมอบตัวนะคะตำรวจบอกว่าในเมื่อมีหมายแล้ว
ตำรวจจะจับตัวเมื่อไหร่ก็ได้แล้วก็ไม่ได้รอเข้ามามอบตัวตามที่เป็นข่าว
ส่วนอีกหนึ่งคนก็ยังหนีอยู่เพราะฉะนั้น จับแล้วหกนะคะแล้วก็เหลืออีกสอง
ในขณะที่ก็มีควบคุมตัวด้วยค่ะอีกจำนวนหนึ่งนะคะ
นอกเหนือจากที่โดนไป ห้าหก ข้อหาในจำนวน แปด คนนะตอนนี้
ยังต้องสอบต่อนะคะไหนจะอาวุธเพิ่มเติมอีก
แล้วก็คงสาวกันไปถึงรากล่ะค่ะว่าตกลงปัญหาคืออะไร
วันนี้ที่เราจะพูดคุยกันมีหนึ่งคนนะคะก็มากับทนายรณรงค์แก้วเพชร
ที่เป็นข่าวไประหว่างวันนะคะว่า ก็อยากจะพูด
แต่ก็ยอมรับด้วยว่าก็ผิดนะคะแต่ก็อยากจะพูดว่าที่มาของปัญหาคืออะไร
ก็เลยไปร้อง ให้นายกลงมาดูหน่อยเพราะว่าแก้กันเองเนี่ยน่าจะมีปัญหาแน่
เพราะแก้กันเองแก้ไม่ได้นะคะแล้วก็เกิดความรุนแรงขึ้น
แล้วก็เกิดความสูญเสียขึ้นด้วยวันนี้สองท่านคุยกันในรายการกับเรานะคะ
ท่านแรกทนายรณรงค์แก้วเพชรเป็นคนพาไปนะคะ
ประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมแล้วก็อีกหนึ่งคน
งั้นเรียกชื่อเขาว่าพิเชษก็แล้วกันนะคะก็อยู่วินที่เราเรียกกันว่าวินไทยพาณิชย์นั่นแหละ
คือจริงธนาคารไม่เกี่ยวนะคะคุณผู้ชมคือตรงข้ามกับธนาคารเขานะคะ
สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีครับ

ดิฉันนึกบทบาททนายรณรงค์ไม่ออกคือไม่ได้ว่าความเรื่องคดีอะไรแบบนี้เรื่องนี้แน่ๆถูกไหม
ไม่ได้อยู่ให้ใครแน่ใช่ไหม ใช่ครับ

คือเขาติดต่อเข้ามา ตอนเมื่อวานประมาณดึกแล้วแหละบอกเขากลัวมากเลยคนในซอยก็กลัว
กลัวแล้วก็ไม่รู้จะกล้าใช้ชีวิตอยู่ในพื้นที่หรือเปล่า หลังจากที่มีเหตุยิงกันเกิดขึ้น แล้วก็ตอนที่ยิงเนี่ยคือยิงมั่วหมดเลย
แล้วเขาก็รู้สึกว่ามันมีความวิตกกังวลเลยถามเลยถามเราว่าเอ๊ะเราจะ ช่วยอะไรเขาได้บ้างแล้วก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ย
ลองไปขอให้ทางนายกท่านสั่งการให้ทหารเนี่ยมาประจำการตรงนั้นได้ไหม อย่างน้อยๆเนี่ยจนกว่ามันจะผ่านช่วงที่ชาวบ้านหวาดกลัวไปอืม
แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่แล้วเรามองว่าอันนี้มันเป็นคดีที่มันทับซ้อนหลายหน่วยงาน
ถ้าไปที่สำนักนายกเนี่ยมันน่าจะบูรณาการได้ชัดเจนมากกว่าคือมันไม่ใช่แค่ว่าตำรวจไปจับแล้วมันจบ
มันยังมีปัญหาเรื่องปากท้องอะไรซึ่งเป็นเรื่องทางนโยบายอีกซึ่งซึ่งมันจะถ้ามันจะแก้มันก็ต้องแก้ให้มันก็ต้องมองทุกมิติ
แต่วันนี้ความปลอดภัยต้องมาก่อนจริงเมื่อชาวบ้านตอนเช้าจะมากันเป็นสิบด้วย
แต่ว่าพอถึงเวลาแล้วก็อาจจะเริ่มวิตกกังวลเรื่องความปลอดภัยว่าถ้าเรามายื่นเรื่องเนี่ย จะกลายเป็นเป้าสายตาหรือเปล่า
เพราะว่าเขาก็บอกว่าเดี๋ยวพอเรื่องเงียบเนี่ยกลัวจะมีการล้างแค้นกัน
จะมีแบบ จะมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอีกนะ อ่าเอางี้เรียนบรรยายตัวคุณเชษฐ์ก่อนนะคะ คุณเชษคุณเชษฐ์อยู่ในวิน อ่าไม่ใช่ชาวบ้านธรรมดาไม่ใช่ชาวบ้านที่ไม่ได้เกี่ยวข้องคุณเชษฐ์อยู่ในวินและอยู่ในเหตุการณ์วันนั้น ถูกต้องนะคะ ครับ ครับ
อยู่ในวินที่ว่าคือวินที่เขาเรียกกันว่าวินไทยพาณิชย

ซึ่งวินไทยพาณิชย์ที่ว่าเนี่ยไม่ได้ตั้งอยู่หน้าธนาคารไทยพาณิชย

แล้วพอมีลูกค้าโฉบมารับหน้าธนาคารไทยพาณิชย์

คุณเชษขับอยู่ที่วินนี้ขี่อยู่ที่วินนี้ครับ
ที่วินนี้มีกี่คันคะวินไทยพาณิชย์ที่เรียกกันมีกี่คันคะ
ประมาณหกสิบคัน

ค่ะหกสิบคันที่ว่านี้หกสิบคันตั้งแต่แรกเลยหรือว่าค่อยเพิ่มขึ้นคะ
ก็มีมีขึ้นมีลงมีขึ้นมีลง
เวลาถ้าพูดถึงว่าถ้าใครขยันก็จะมีขึ้นหน่อย

ถ้าใครไม่มามีธุระอะไรเขาก็ไม่วิ่งก็อยู่ราวนี้
อืมหกสิบคันที่ว่านี้ไม่ถูกกฎหมายเลยสักคัน

ไม่ถูกกฎหมาย เลยสักคัน อยู่ระหว่างจะไปขออนุญาตหรือไม่คิดจะขอคะครับ

ไปขอแล้วครับแต่ทีนี้ว่าทางการทางที่ขนส่งเนี่ยเขาไม่ยอม
เพราะว่าสถานที่เขาไม่ให้
ถ้าเกิดว่าถ้าจะขึ้นสถานที่เขาก็แบบว่าต้องมีใบรับรองจากที่ดินที่เช่า

แต่ทีนี้ว่าตรงวินพาณิชย์เนี่ย

มันก็จะจอดลำบากเขามันมันไม่ได้อยู่แล้วตรงนั้น
แต่ทีนี้ว่าคือพวกผมที่ที่วิ่งเนี่ยก็คือ
ก็ไม่ได้แบบว่าแบบเปิดจริงจังคือว่าแค่หาเช้ากินค่ำ

ใครมาขยันก็หาค่าข้าวกับข้าวไปเพื่อเลี้ยงปากเลี้ยงท้องลูกเมียอะไรอย่างเงี้ย

คือเพราะฉะนั้นจะขอนั่นแหละแต่ว่าไม่มีที่

รงนะคะแต่ว่าในระหว่างที่ไม่มีที่เนี่ยก็ยังทำงานต่อ

เพราะฉะนั้นถ้าเอากฎหมายมาจับเรื่องนี้คือวินพี่ก็ผิดถูกไหมฮะ

ก็ทนนะเพราะความจนบางทีไม่มีเราก็ต้องเราก็ต้องทน
แต่นานๆนี้ก็โดนจับทุกวันนะ คือว่าถ้าเขามาปุ๊บก็ต้องมอบ
แต่ใครหนีได้ก็หนีแต่ถ้าใครหนีไม่ได้ก็ต้องโดนอืม
เวลาโดนจับนี่คือตำรวจใช่ไหม?

ผมยังโดนเลยขนส่งเนี่ยผมยังไม่ได้จ่ายเขาเลยสองพัน
โอ้โหแล้ว แล้ว ทำไมพี่ยังทู่ซีอยู่ที่เดิมเนี่ย สองพัน ปรับอะ

มันก็ต้องทนเพราะว่าวันหนึ่งมันก็ได้สามสี่ร้อยสี่ห้าร้อยก็ต้องทนกันไป
แต่เวลาพอเรามีรายได้ดีเราก็รวบรวมเราก็ต้องไปถ่ายใบผี
เดี๋ยวเราก็โดนอีกแล้วเดี๋ยวก็มาอีกแล้วอย่างเงี้ยก็ก็ทนอะ
พี่คะมีราวหกสิบคันเนี่ยนะคือจอดอยู่ตรงซอยฝั่งตรงข้ามธนาคาร

แล้วเวลาแล้วเวลารับลูกค้าดูยังไงคะ
เดี๋ยวลูกค้าเดินมาเองต่อแถวกันเอง เขาต่อแถวมาเลย
เวลาลูกค้ามาเขามาหาฝั่งที่วินพี่อยู่หรือเขามาอยู่หน้า

งั้นงั้นเข้าเป้าเลยถ้าอยู่หน้าธนาคารปุ๊บ
ตรงที่พี่มารับเขาหน้าธนาคารเนี่ยพี่ปาดหน้าวินประมุกถูกไหม

คือผมวินผมจะอยู่ก่อนวินเขาจะอยู่หลังผม
ผมมาผมก็ยิงตรงเลยไง รับปุ๊บจะเป็น อ่า

ของเขาก็ส่วนของเขาของเขาก็แถวยาวอยู่แล้ว
อ้าวแล้วสมมุตินะถ้าสมมุติถ้าเป็นคนที่เดินเข้าจากสุขุมวิท
เดินเข้าจากปากซอยอุดมศุกร์เข้าไปปุ๊

อะแล้วเขาจะไปวินประมุขเหรอคะ
ก็แล้วแต่ลูกค้าเพราะว่าพวกผมเนี่ยคือ
หนึ่งบริการลูกค้าดีไม่เคยให้ลูกค้าแบบว่ามาว่ามาบ่น
แล้วราคาก็ตรงและส่งเขาก็ส่งให้ถึงที่
เพราะลูกค้าเนี่ยพวกผมมาคิดว่า

เดี๋ยวจะหาว่าแต่ทีนี้จะถามจะถามพี่เชษอย่างนี้ว่า
คือถูกมองได้ไหมว่าเรื่องนี้คือเหมือนกับ
แย่งกันด้วยอะแย่งลูกค้ากันด้วย

ไม่แย่งไม่แย่ง ไม่ได้แย่งเลย ไม่แย่งนะ

ผมก็ไม่ได้โบกเขาเข้ามาเขาก็อยู่ตรงนั้นของเขา

ถ้าลูกค้าเขาไม่พอใจวินผมเขาก็เดินไปดูนู้น
ก็ไม่เป็นไรผมไม่ได้ไป หักห้ามอะไรเขา
มันไกลกันสักกี่ร้อยเมตรจากตรงที่

คือที่บอกว่าล้นไหมคือต่อให้วินพี่เนี่ยกี่รอบ

คือมันล้นทั้งสองวินมันวิ่งกันไม่ทัน

ระดับหนึ่งนะคะแต่จะถือว่าแย่งกันจนมี

ทีนี้อะเรียนถามวินประมุก

ของคุณประมุกเนี่ยเขาถูกกฎหมายถูกต้องใช่ไหมคะ อ่าเขาถูกกฎหมายที่ ถูกครับ
เมื่อวานนี้มีพี่เฉลิมมาบอกว่าต้องดูด้วยเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าจะดูในอุดมสุขเนี่ยมันต้องย้อนประวัติศาสตร์กลับไป เรียนถามคนในอันนี้ได้ข่าวมาไม่รู้จริงหรือเปล่าวินของคุณประมุข
เนี่ยนะคะถูกกฎหมายแน่

ตอนที่ไปขอแล้วถูกกฎหมายเนี่ย
ณวันที่หากินอยู่ทุกวันนี้

ที่ไปขอเขตหรือเปล่า
ขอกรมขนส่งหรือเปล่า

แต่ทีนี้ว่าไอ้ที่ที่เขา

ป้ายเขาก็ไม่ได้เป็นทางการตรงนั้น
คือป้ายที่ว่าราคาเงินหรืออะไรอย่างนี้

ที่เขาขอเนี่ยคือขอสถานที่

เป็นตึกตึกเช่าอยู่

เหรอ ฮะแต่ทีนี้ว่า ถ้าเกิดวินน่ะ
มันขอตรงไหนมันก็ต้องอยู่ตรงนั้นใช่ไหมฮะ

เขาก็ถือว่าของเขาอะ
คือมันมันไม่ใช่วินตรงนั้นแล้ว
อันนี้คนที่คนที่ทำมาหากินเป็นวินมอเตอร์ไซค์ในอุดมศุกร์

ว่าจริงของคุณประมุกจะถูกจริง

แต่ตอนที่ขอน่ะไม่ได้จอดตรงซอยหนึ่ง

มันขอไม่ได้เพราะมันเป็นทางสาธารณะ
เอาแล้วตรงแล้วตรงที่ขอไว้ตรงนั้นใครอยู่อะคะ
ก็คือเช่าสถานที่ก็เหมือนที่ผมบอกทีแรกว่า

ก็มีไปจอดพักรถ แล้วก็อ้อมมาอ้อมด้านหลัง

ก็คือที่จอดตรงข้ามมาพักอีกทีก็คือตรงข้ามซอยหนึ่ง

เดี๋ยวตกลงวินของคุณประมุกที่อยู่อุดมศุกร์ซอยหนึ่งเนี่ย

วินคุณประมุกเขามีประมาณกี่คันคะ
ก็ผมก็เห็นว่าเป็นร้อยคันนะ
คือวนไปวนกันมาเดี๋ยวก็มาบางทีก็มาเยอะมาน้อย
วินพิเชษเนี่ย กี่ปีแล้วคะ?

กำลังจะถามว่าสองปีนี้ทะเลาะกันกี่ครั้ง
ก็ครั้งเดียวครั้งครั้งแรกเลยแล้วก็แค

ไม่ใช่ครั้งทีแรกเลย

หากินกันไปนะเออเจอหน้ากันก็เออเหมือนเดิม
ตอนนั้นทะเลาะกันอีท่าไหนเรียกว่าทะเลาะนี่คือยังไง
คุยนั่งคุยกันนัดคุยกันหรือเดินมาคุยกัน
คือไม่ได้นัดคุยไม่ได้นัดอะไรกันคือว่า
จะมีคนชุดโม่งชุดดำมาประมาณสิบคน

ก็มาถือกระบงกระบองถืออะไรอย่างเงี้ย
พวกผมก็คือก็ไล่กันไปก็ไปกันทีหนึ่ง

โอเคไม่มีอะไรก็มาถึงทุกปัจจุบันทุกวันนี้
แต่เรื่องกระทบกระทั่งที่ว่าเล็กน้อยก็คือว่า
มันก็มีบ้างอะคือเล็กๆน้อย
แล้วก็เวลาเจอก็มันรู้จักกันทั้งนั้นในซอย
เอาเอาครั้งที่บอกว่ามีคนใส่ชุดโม่งถือไม้ถืออะไรมาเนี่ยนะคะ

ปีกว่าแล้วก็แต่ที่ว่าครั้งแรกอะ

ปีกว่าตอนนั้นคือ ไม่ได้เกิดอะไรขึ้น

ก็คือไล่กันก็ไปกัน คือไล่กันอะแบบว่าเอ้ย แล้ว
แล้วในวันนั้นปีกว่าที่ว่านี้ที่เกิดเหตุคุณประมุกอยู่ในเหตุการณ์ไหมคะ

ทีนี้ตอนเหตุการณ์คราวนั้นเนี่ยนะคะเกิดขึ้นตอนเนี่ยฟ้ายังแจ้งแบบนี้ไหม

โพเพมืดไหมหรือว่าก็ยังมีแสงมีอะไร
ยังมีตอนประมาณห้าโมงหกโมงอะไรอย่างนี้

ก็ไม่เคลียร์ก็ไม่มีอะไรก็คือว่าคือต่างคนต่างเลยว่าเออคือเคลียร์กันได้อะมันไม่รุนแรงถึงขนาดนี้
ทีนี้เท่าที่ฟังคือไม่ได้คุยเรื่องปัญหากันเลยนะรอบที่แล้วใช่ไหม

ตะโกนแบบเฮ้ยเอานะต่างคนต่างอย่างนี้ประมาณนี้ไหม

ปัญหาที่เกิดพี่ตั้งวินมาราวสองปีนะวินที่พี่อยู่นะคะสองปี
แสดงว่าตั้งมาประมาณสักราวปีก็มีปัญหาแล้ว ถูกไหม
ตั้งมาสองปีเคยเกิดครั้งแรกเมื่อสักปีกว่าเนี่ยเรา
แปลว่าตั้งประมาณสักปีหนึ่งมีปัญหาครั้งแรกแล้วก็มาครั้งนี้ครั้งใหญ่เลยที่เกิดเหตุจนสูญเสียกันเนี่ยนะคะ
เอาครั้งที่แล้วเนี่ยครั้งที่แล้วเนี่ยปัญหากับครั้งนี้ที่ตีกันแล้วมีปัญหาชนวนเหตุเดียวกันไหม
ก็มันก็คล้ายกันนะนะแต่แต่มันไม่รุนแรงแบบนี้นะ
ถามหน่อย คือถ้าบอกว่าคราวที่แล้วมันแบบโหวกเวกแล้วก็สลายตัวกันไป แล้วรอบนี้มันมีอะไรเพิ่มกว่าปีที่แล้ว
รอบนี้คือเหมือนกับแบบในทำนองที่ว่าเขาเตรียมพร้อมมาแล้วต้องการเขาต้องการวินแล้ว คือแบบเหมือนกับแบบว่าที่เมื่อวันเสาร์เนี่ยนะ
จะเอาอะไรคุณประมุกจะจะเอาอะไรถ้าถ้าบอกว่าเขาต้องการแล้วเตรียมมาแล้วเนี่ยค่ะ

เดี๋ยวนะเขา ไม่ให้พี่ไม่ให้วินพี่วิ่งหรือเขาจะให้วินพี่มาสังกัดวินเขา
อันนี้ยังไม่ได้คุยกัน แต่ทีนี้ว่าคือเด็กเนี่ยมันเข้าไปในวิน ใช่ไหมยังไม่รู้เรื่องอีโหน่งอีเหน่เข้าไปก็เฮ้ยถอดเสื้อวินกระทืบเอาบัตรประชาชนมาถ่ายรูป แล้วมึงไป อีกคนนึงเข้ามาที่วิน กระทืบ ถอดเสื้อวินเล่นแล้วกองหัวแตก ออกไป แล้วแล้วเด็กมันอ่า อืม อืมอืม อืม ก็ไปฟ้องพวกผมที่วินกัน ที่ที่ที่ในซอยก็ถามว่าปรึกษากันจะเอาไงกันดีเนี่ยลูกน้องเนี่ยไอ อืม
พวกเนี่ยเด็กๆเนี่ยแม่งโดนกระทืบไปเนี่ยทำไง ใช่ไหม ทีนี้พวกนี้ก็บอกว่าเออเดี๋ยวจะออกไปเคลียร์กัน ก็เดินออกไปก็เลยเกิดมีเรื่องกัน อืม เหตุการณ์ในวันนั้นเนี่ยนะคะก่อนที่จะเริ่มคนแรกของคนที่อยู่ในวินที่พี่ขับอยู่ด้วยเนี่ย ก่อนที่คนแรกจะโดนเนี่ย รู้มาก่อนไหมว่าจะเกิดเรื่อง วันนั้น มีการพยายามติดต่อคุยกันไหม รู้ไหมว่าคุณประมุขหรือดิฉันก็ไม่แน่ใจนะอันนี้เราก็พาดพิงเขาอย่างเดียวนะ ไม่รู้เรื่องอะไรเลย ไม่มีใครรู้สักคนหนึ่งเลย
ไม่พอใจจะต้องวันนี้แล้วเขาต้องคุยวันนี้แล้วคือเรา รู้มาก่อนไหม ใช่ ไม่รู้เลยไม่มีใครรู้มึงจะเข้าไปโดนโดนตื้บเหรอ ไม่มี เลย แสดงว่าไม่เคยติดต่อคุยกันเล ย คือรู้จักเห็นหน้าคุ้นเคยอยู่อุดมสุขเหมือนกันจริงแต่ไม่ได้คุยกัน ไม่คือว่าเด็กมันเข้าไปก็รู้แล้วว่าเอ๊ะใครว่าแปลกหน้าอยู่ข้างในประมาณ หกเจ็ดสิบคน

แค่ว่าถอดเสื้อแล้วถ่ายถ่ายถ่ายรูป ถ่ายรูปถ่ายเสื้อวิน อืมอืม แล้วที่เอางี้ที่โดนทำร้ายเลยคนแรกเนี่ยคือเหมือนกับเลี้ยวเข้าไปเพื่อพักรถไม่รู้ เรื่องมาก่อนแต่คนอื่นนะโดนถ่ายรูปให้ถอดเสื้อหมดแล้ว อ่าแล้วไงต่อคะ ใช่ ใช่ใช่ไม่รู้ ใช่ใช่ แล้วก็พอนั่นเสร็จไอ้นี่ก็เข้ามาวิ่งเข้ามาในซอยที่ ที่เด็กที่โดนยิงอะ ก็ถามว่ายังไง ผมก็เลยบอกว่าเฮ้ยเข้ามาเยอะเราอย่าเพิ่งไปนั่นเลยมีอะไร อืม

เรื่องปรุงเรื่องปืนนี่มันคนอีกอีกประเด็นหนึ่งคือตอนที่ว่าตีกันแล้วแล้วก็เข้าไปยิงกัน อืมทีนี้อ่าไหนๆเราเริ่มตั้งแต่ตอนแรกนะคะคือมันมีคลิปที่หนุ่มเคอรี่ที่เขาเรียกกันในข่าวนะที่ ถูกยิงเสียชีวิตตอนแรกที่เข้าใจกันว่าโดนลูกหลงแต่ว่าตอนนี้ตำรวจอาจจะชัดเจนแล้วว่าน่าจะเป็นเป็นคนหนึ่งใน ร่วมเหตุการณ์ด้วย ตกลงน้องเคอรี่เนี่ยน้องที่ขับเคอรี่เนี่ยเขาอยู่วินนี้ไหม เใช่ ครับอยู่ฮะอยู่ ก็ไม่ค่อยประจำคือว่าถ้าเขาเหนื่อยเขาก็จะไม่ ขาขับประจำไหม
ขับ คือว่าเขาเลิกจากงานเคอรี่ พอเลิกเสร็จถ้าวันนี้เขาไม่มีตังค์กินข้าวหรือกินอะไรเขาก็จะไปขับสามร้อยสองร้อยเขา เขาก็เข้าบ้าน เช้าเขาก็คือได้ค่าตรงนี้เขาก็ไปเติมน้ำมัน เขาก็วิ่งเคอรี่ต่อเ ฮ้ยเป็นอย่างนี้ประจำ อืม อ่า อืม อืมอืมอืมแต่ว่าเอ่อชัดเจนว่าเขาอยู่ร่วมเหตุการณ์ที่มีการปะทะกันด้วยแน่ๆ ไม่ใช่ลูกหลง แล้วเขาคือคนที่ ใช่ฮะ ใช่
นี้แต่ทีนี้ว่าจังหวะที่ว่ากูนเข้าไปเนี่ย พวกเด็กๆเนี่ยมันก็ไม่รู้ว่าเป็นเขา ถ้าเป็นเขาเขาคงจะไม่ทำหรอกเพราะว่า เด็กพวกนี้มันเป็นเด็กรุ่นลูกมันไม่รู้จักเขา ทำไมอะ แล้วทำไมถ้ารู้จักคุณประมุขจะไม่ทำคุณประมุขแปลว่าอะไรคะ ก็คือเหมือนแบบว่าเขาแบบว่าเขา

มันชุลมุนเลยไม่รู้ว่าคือใครหรือไม่เคย รู้จักว่าคุณประมุขคือใคร ไม่รู้จักว่าคุณประมุขคือใครเหรอ เหรอ อ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋อ ใช่ ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่เพราะว่าเขาเนี่ยเขาไม่ค่อยออกมา มีแต่ว่ารู้จักแต่ชื่อเสียงกัน ผมเองผมยังไม่รู้จักหน้าตาเขาเลยอะ อ่าเอาทีนี้จากคลิปซึ่งพี่เชษดูแล้วนะอ่าคือน้องที่เสียชีวิตเนี่ยคือไปทำร้ายเขาจริง ใช่ไหมคะซึ่งไอตอนที่ไปทำร้ายเนี่ยน้องเนี่ยเข้าไปดูน้องเนี่ย ใช่
ไปดูหรือ หรือตั้งใจเข้าร่วมวิวาทด้วยเอาเอาเอาเท่าที่เราเห็น ไอ้เคสนั้นน่ะผมไม่อยู่เพราะว่าผมโดนตีแล้วผมเข้าเข้าเข้าไปอยู่ในซอยแล้วผมเข้าไปเคลียร์แต่เขาไม่ยอมเขาก็ไล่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

คือที่ผมพักรถจุดสามที่ผมต้องการจะวิ่งเข้าในซอย เข้าในซอยที่ว่าที่จะเข้าในซอยอุดมไอ้รุ่งเรืองที่เด็กมันโดนยิง นี่เขาจะมาดักจุดสุดท้ายนี้ อืม อืม
แล้วเด็กมันก็ไม่รู้ว่าเป็นเขา นี่มันยังมันมันมัน ลักษณะนี้ อืม คือจังหวะที่ตอนน้องที่เสียชีวิตไปเจอคุณประมุขเนี่ยคือจังหวะที่
เอางี้เรียนถามง่ายๆก็คือว่า เข้าไปร่วมตะลุมบอลหรือกำลังจะหนีปะทะหน้าเลยต้องสู้เป็นแบบไหน ปะทะหน้าต้องสู้
ไม่ใช่เข้าไปเพื่อ ที่จะร่วมฟัดกับ เขาไม่ ไม่ได้ไปไปเจาะจงคือเจอจังหวะหนีแล้วหนีหนีจากกลุ่มใหญ่มา อ่า
แล้วมาเจอจังหวะสอง เจอจังหวะสองก็ก็ก็เจอจากจังหวะสองอ่าพวกเด็กวินแล้วมาเจอจังหวะสามก็เจอเขา อ่า อื
เจอเขาพอดีก็เลยก็ต้องปะทะกันเขาไม่รู้ว่าเป็นเขา อ่าเอาอย่างนี้ อันนี้พูดกันตรงไปตรงมาต่อหน้านะคะ
พี่เช่ก็คือว่าสิ่งที่พี่เล่าเราก็เชื่อได้แค่ครึ่งเดียวใช่ไหม
เพราะว่าอีกฝั่งก็ยังไม่ได้พูดนะเดี๋ยวก็จะหาว่าให้เรามาพูดฝ่ายเดียว
อันนี้ก็ฟังแค่ครึ่งหนึ่งแต่ทีนี้เดี๋ยวกลับมาประเด็นที่บอก
คืออันนี้คนอยู่ร่วมเหตุการณ์ก็จะรู้สึกแบบนึงแต่คนที่ไม่เกี่ยวเลย
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะคะคุณผู้ชมกลับมาเพิ่มเติมว่าตกลงแล้วปัญหา
ข้อขัดแย้งที่เกิดขึ้นมันเป็นแบบไหนแล้วก็อาจจะเล่าเพิ่มเติมได้ด้วยนะคะว่า
เอาเท่าที่พี่เล่าได้นะคะสักครู่ค่ะ
มีกระแสข่าวออกมาว่าไอ้วินหน้าเทพานิษฐ์เนี่ยเป็นวินของน้องชายที่ประมุก
แล้วก็เหมือนมีการทะเลาะกันเองเรื่องผลประโยชน์อะไรอันตรงนี้จริงไหมคะในฐานะที่พี่เป็นน้องชาย
ไม่จริงครับถ้าถ้าเป็นของผมจริงเนี่ยผมก็น่าจะคุมลูกน้องผมอยู่โดยที่ว่าไม่ไม่น่าจะให้ลูกน้องไปตีพี่ชายได้ถึงขนาดนั้นนะนะ ถ้าถ้า
ถ้าผมทำได้ถึงขนาดนั้นคุณคิดเอาล่ะ พ่อแม่ผมเล่นผมตายแน่ คือผมถูกเลี้ยงมาด้วยกันถึงจะมีปากเสียงกันหรือทะเลาะกันเนี่ยมันก็เคลียร์กันได้ในในในใน ในแต่ละครอบครัวนะครับ
เพราะแต่ละครอบครัวเนี่ยพูดตรงว่ามันก็มีปากเสียงกันทุกครอบครัว แต่เรื่องกระทำถึงกระทั่งว่าจะสั่งให้ใครไปตีพี่หรืออะไรเนี่ยมันไม่ใช่แล้วมันถูกต้องแล้วเขารู้ตัวเขาดี เด็กรุ่งเรืองรู้ตัวเขาดีว่าเขาทำอะไรลงไปเขาเขาก็น่าจะ ไม่น่าจะออกมาอะไรมากมายนะคือคือก็ตามตามคลิปหรือตามอะไรก็ตามกฎหมายไปแล้วกันว่ามันมันมันมันเกิดเรื่องไป
แล้วอะครับมันมันไม่น่าจะ มาคุยอะไรกันได้แล้ว แต่ถามว่าโมโหไหมโกรธไหมโกรธ โกรธมากโกรธมากที่ว่าไม่น่าถึงขนาดนั้นแต่ในอีกทางหนึ่งคือ เหมือนเด็กมันก็ไม่รู้จักด้วยครับเด็กไม่รู้จักแต่ก็โหก็เอาวางตายเหมือนกันนะเอาวางตายเหมือนกันเพราะว่าทางพี่ชายก็ให้ทนายมาเป็นตัวแทนแล้วได้ได้ได้แจ้งไปทางสอนอแล้วว่าว่าจะทำยังไงแต่มอบตัวมอบตัวแน่ครับเขามีอาการ
เขาดีสักสักหน่อยแล้วก็จะให้ให้ไปไปมอบตัวอยู่แล้ว อืมค่ะคุณผู้ชมคะเอ่อทนายรณรงค์ค่ะเอ่อ เรื่องนี้ คือในส่วนของตำรวจเขาต้องดำเนินคดีแน่คนที่ ก่อเหตุนะคะไม่ว่าจะเป็นฝั่งไหนนะ อ่าทีนี้ ต้องเจรจาอะไรกันไหมอ่า อ่า ครับ ครับครับ มันจะเจรจาอะไรแล้วอันนี้มัน คือมันมันผิดกฎหมายอะครับ คือมันฝั่งนี้บินผิดกฎหมายแน่นอนว่าถ้าบังคับใช้กฎหมายคือไม่มีสิทธิ์วิ่งอยู่แล้ว ส่วนทางนู้นเนี่ยถ้าเกิดว่าจอด อืม
ปะทะกันขนาดไหนยังไงบ้าง ซึ่งโดนทั้งสองฝั่งนะ อัน นี้คือต้องต้องยอมรับว่าโดนทั้งสองฝั่ง เพราะร่วมกัน ทีนี้ว่าจะโดนทางไหนจะโดนหนักกว่ากันก็ต้องมาพิสูจน์กันว่าทางไหนเนี่ยเป็นคนใช้อาวุธปืนยิงเข้าไป จนกระทั่งทำให้มีคนตายคนเจ็บคนสาอืมอ่าอ่าเพราะร่วม อืม อืม
อืมทีนี้เรียนถามนิดนึงเวลาเวลาที่ดูคดีอาชญากรรมเนี่ยนะคะ แต่อันนี้มันจะมีความสลับซับซ้อนอยู่อย่างหนึ่ง

แล้วมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการที่บังคับใช้กฎหมายอย่างเต็มที่ได้แล้วหรือยัง

คือในมุมมองผมนะผมก็มองว่าถ้าเราบังคับใช้กฎหมายอย่างเต็มที่ตั้งแต่ต้นเนี่ย

คำถามคือมันเกิดวินเนี่ยขึ้นมาได้ยังไง
ทำไมพื้นที่ไม่ดำเนินการทำไมกรทมไม่ดำเนินการอะไร

วินที่จดทะเบียนถูกต้องเนี่ยต้องมาใช้กำลังเอง

มันก็ต้องให้นายกสั่งการแล้วแหละ

คือเดี๋ยวก่อนนะคือประเด็นเรื่องวินผิดหรือถูกกฎหมาย
มันสามารถชี้ได้อย่างเช่นในชั้นนี้
วินที่พิเชษขับอยู่ด้วยเนี่ยผิดแน่
ก็คือว่าถูกกฎหมายตามที่ผอให้สัมภาษณ์
แต่ทีนี้ต้องลงไปดูในรายละเอียดว่าตอนที่ทำงานจริงกับตอนที่ขอพื้นที่เดียวกันไหม
อันนั้นข้อแรกส่วนข้อที่สองตอนที่ได้รับอนุมัติอนุญาตมาเนี่ยนะคะ
มันมีความทับซ้อนหรืออาจจะเป็นสาเหตุทำให้ขัดแย้ง ได้หรือไม่
ไม่ว่าจะขัดแย้งกับวินนี้หรือขัดแย้งกับวินอื่นซึ่งอยู่มาก่อน
อันนี้อีกข้อหนึ่ง แต่ทีนี้พอเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นที่ทนายรณรงค์บอกเนี่ยนะคะ ครับ
คือว่าคดีอาญาคือคดีอาญาที่วิวาดทำร้ายร่างกายกัน
แต่แต่เรื่องที่ไปร้องนายกนี่คือทำไมต้องขอทหารตำรวจเขาก็ก็มีหน้าที่ของเขาอยู่แล้วนะ
ตำรวจเขาก็ดูให้อยู่แต่ทีนี้ชาวบ้านในซอยเนี่ยคุณจอมขวัญเข้าใจไหมว่า
เด็กมันตายอยู่หน้าบ้านเลยเนี่ย นึกออก
ใครจะกล้าอยู่ซอยนั้นถามหน่อยเมื่อวานลุงแกบอกว่าเงียบเป็นป่าช้าเลยทั้งซอย
ภาวะแหละ ภาวะไงเพราะงั้น เขาคิดถึงอะไรได้เขาก็ทำ
เขาก็เห็นนายกทุกวันเขาก็ไปหานายกขอนายกส่งทหารมาช่วยดูหน่อย
อย่างน้อยเขาเห็นมีเจ้าหน้าที่มาอยู่เนี่ยเขาก็ยังกล้าใช้ชีวิตอยู่บ้าง
นี่บางคนก็ย้ายบ้านออกไปแล้วนะเพราะกลัว

ก็มันก็ไม่เกี่ยวสิเขาดูแลเราทุกวัน

ตำรวจเขาก็ดูของเขาแต่ว่าเขาก็อยากได้ให้ทหารมาช่วยดูด้วย
คุณจอมขวัญเคยเจอไหมล่ะยิงเข้ามาในซอยแบบนี้
แล้วยิงเข้ามาในแนวระนาบปืนต้องหลายกระบอกมีพยานเห็นนะ

ยิงเข้ามาแล้วก็ไม่ได้สนใจว่าจะโดนใครด้วย

พอจะบอกได้ไหมว่าเป็นเสียงปืนตำรวจด้วยไหม
หรือเป็นเสียงปืนคนที่ร่วมวิวาสอย่าง
ตำรวจไม่ไม่ได้มาไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์
ลูกเด็กเล็กแดงเยอะแยะอย่างเงี้ยเขา ทำได้ยังไงใช่ ใช่

มันต้องไม่ใช่ แบบนี้
นี่ยิงแบบโอ้โหแบบปิดซอยเลยยิงแบบโอ้โหโดนใครก็ไม่รู้ล่ะ คือ

ที่เรียกว่าหนุ่มเคอรี่เนี่ยไม่รู้จักว่าคุณประมุกคือใคร
ไม่รู้เด็กพวกนี้ไม่รู้มันเด็กมันเด็กรุ่นลูกรุ่นหลาน
อ่างั้นถามใหม่ถ้ารู้
รู้เขาคงไม่ทำหรอกเขาคงคิดว่าโอ้ย ลุงเหรอหรืออะไรหรือว่า
เป็นเป็นคนนี้
อ่า จะกล้าเหรออย่างนี้ใช่ไหมจะกล้าเหรอใช่ไหม เพราะว่าเขา
อ่าทีนี้พอเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นเนี่ยคือคิดว่าจะ อะอย่างวินตรงข้ามธนาคารเนี่ย
จะจะอยู่ได้ต่อไหมคะ ก็คือ คือแบบเหมือนกับแบบว่าก็คงแบบ ต้องพักน่ะนะ
อยู่ไม่ได้แบบว่าคือคงจะไม่วิ่งอะจะไปหางานหาการทำก็คือว่าเพราะว่าวินเราอะ
มันผิดกฎหมาย ใช่ไหมแต่ทีนี้ว่าเราต้องแบบว่า เหมือนกับ เราเนี่ยไม่ อืม
ไม่ให้แบบมีแบบเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นดีกว่า จังจังหวะจังหวะตอนที่คนเอาคลิป
มาแปะตอนหลังนะคะตอนแรกน้องที่เขาเป็นหนุ่มเคอรี่เนี่ยคือก็ถูกมองว่าเป็นลูกหลง
แต่ทีนี้พอคนเอาคลิปอีกคลิปมาแปะก็เห็นที่เขาเข้าร่วมด้วยตอนแรกเนี่ยนะคะทีนี้ขอถามย้อนกลับไป
คุณแม่ คุณแม่คุณแม่เนี่ยก็ถูกมองว่าอยู่ในคลิปอ่าคุณแม่น้องคนนี้พี่เชษรู้จักไหม
คุ้นหน้าไหม คุณคุณแม่เขารู้อยู่แล้วคุณแม่เขารู้ไหมว่าลูกเขาขับวินนี้ รู้ครับ
ก็รู้อยู่ครับขับขับอยู่รู้ อ่าแล้วตอนนั้นที่ที่มีคุณแม่ยืนดูอยู่ในคลิปนี้
พี่ได้รู้ไหมว่าแม่เขาเรียกลูกเขากลับบ้านหรือแม่เขายืนดูหรือยังไง
ตรงนี้ผมไม่ทราบ ไม่ได้อยู่ ไม่ได้อยู่ตอนนั้นนะ ไม่เป็นไรทีนี้จังหวะที่ปะทะกัน
กรณีที่ถูกยิงจนเสียชีวิตกันเนี่ยนะคะคือมันนัวตีกันจนนัวหรือยังไง
มันเกิดขึ้นได้ยังไงคะ คือไอ้ระหว่างตอนนั้นคือ คือ ตอนแต่ท่อนเนี้ยที่ตายนี่คือ
มันเป็นท่อนสามท่อนสุดท้ายแล้ว คือว่าไปตีจากแถวนู้นมาเรียบร้อยแล้ว
แล้วหนีก็เข้าเข้ามาข้างใน พอเข้ามาข้างในเสร็จเขาก็มากัน
เขาก็ตั้งม็อบกาดยิงคือว่า คือว่า เขาเขาไม่ได้เข้าไปในซอยเขาอยู่หน้าซอยกัน
เขาก็ยิงมั่วกันอย่างเงี้ยตุ้มตุ้มตุ้มตุ้มตุ้มตุ้มตุ้ม เอ่อในในตอนแรกเนี่ย
รู้ไหมว่า มีใครมีปืนบ้างในในพื้นที่นั้นรู้ไหมว่ามันไม่ได้มีอาวุธแค่เป็นกระบองเป็นไม้
พวกพวกผมเนี่ยนะไม่ได้ออกกันเลยอยู่แต่ในซอยมีแต่เขาตั้งยิงกันอย่างเดียวเลย
พอออกไม่ได้ออกมาก็ก็โดนเต็มเต็มกันหมดเลย คือก่อนที่จะได้ยินเสียงปืนหรือ
ก่อนที่จะรู้ว่ามีคนโดนยิงมีการขู่กันไหมคะว่ามีปืนรู้ก่อนไหม ไม่มีรู้ไม่มีรู้
ไม่เห็นก่อนด้วย มีใครพกมา ไม่เห็นเพราะว่า เพราะว่าพวกผมนี่เจาะกันไม่ได้
เพราะเขาปิดซอยอยู่หน้าซอย ไอ้ช่วงนั้นนะใครโผล่ไปก็เหมือนกับคนที่เสียชีวิตเนี่ย อ่า
พอโผล่หน้าไปก็โดนเลยไง อืมในจังหวะนั้นที่เราเห็นเจ้าที่ตำรวจ
ซึ่งก็มีอยู่หลายนายแต่เอาล่ะคงไม่เพียงพอจำนวนผู้ก่อเหตุเนี่ยนะคะ
ครับเอ่อตำรวจสั่งตำรวจทำอะไรยังไงบ้างคะ เขาก็อยู่หน้าซอยนะฮะ
คือก็แบบว่าเหมือนกับ ไอ้ที่อยู่ตรงข้างนอกเนี่ย
ผมไม่ได้ดูเลยเพราะว่าผมอยู่ข้างใน อยู่ข้างใน อยู่ข้างใน
แต่ระหว่างตอนที่ว่าเขาจะอุ้มร่างของคนที่เสียชีวิตไปเนี่ย อืม
คือว่าทางในซอยเนี่ยเขาโทรเรียกรถปอเต็กตึง อ่า
แล้วทีนี้ทางที่ที่เขาอยู่กันนอกซอยเนี่ยเขาสั่งไม่ให้มารับ
สั่งไม่ให้รับอ่าที่ว่าจะเอาคนเจ็บเนี่ยไปโรงพยาบาล อ่า
คือยังไงคะไปล้อมรถหรือว่า ไล่รถออกไปเลยคือว่าไม่ให้เข้ามา
ขู่รถด้วยหรือเปล่าหรือว่าเอาเอาเล่าแค่ที่รู้นะ
เล่าแค่ที่รู้ค่ะ อ่าเห็นอ่าที่ว่าพ่อเขาอะ อืม
เขาว่าอุ้มร่าง ไอ้เด็กคนนี้ออกไป แล้วทีนี้ว่า กับเมียเขาด้วย
แล้วเมียทางนู้นเขาบอกว่าตายหรือยังตายยัง
เขาก็มาดูกันแล้วทีนี้ก็บอกเอ้ยผู้หญิงนะอย่าทำนะอย่าทำ
ตอนนั้นระหว่างตรงนั้นน่ะแต่ทีนี้ว่าเห็นว่าพวกนั้นเขาบอกว่า
ตอนนั้นกำลังหายใจอยู่ หายใจแผ่วแผ่วอยู่ ค่ะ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
คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวขอพักอีกสักครั้งนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา
เมื่อวานนี้ที่เราถามจากทางตำรวจนะคะก็ตอนแรกมันมีข่าวว่ามีผู้เสียชีวิตเนี่ยนับเป็นสอง
แต่ว่าอย่างที่เราสัมภาษณ์ตั้งแต่เมื่อวานนะคะที่บอกว่าอีกคนนึงเนี่ยตอนแรกที่มีข่าวว่าเสียชีวิตเนี่ยถูกปั๊มกลับขึ้นมา
ก็ยังมีชีวิตอยู่ อันนั้นเป็นใครสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะนอกเหนือจาก น้องผู้ชายที่เสียชีวิตไปนะ
ถึงแม้ว่าจะร่วมวิวาสก็ตามแต่ก็สูญเสียนะคะก็เสียชีวิตไป
เชษรู้ไหมว่ามีอีกหลายคนไหมที่เจ็บตอนนี้

แล้วมีอีกคนนึงที่ตอนแรกเหมือนกับมีข่าวว่าเสียชีวิตซะด้วย
ซ้ำไปแต่ว่าตำรวจท่านบอกแล้วนะคะว่าปั๊มขึ้นมายังไม่เสียชีวิต
อันนี้พี่รู้ไหมว่ามีคนที่ค่อนข้างสาหัส
ก็คือไอ้ตรงนี้ผมไม่ทราบเหมือนเดี๋ยวเป็นเดี๋ยวตายหรืออะไร

พวกเขาอะ พวกเขาพวกพวกที่ว่าที่เขามายิงอะ
เป็นคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์วินของทางคุณประมุกหรือว่าเป็นใครที่พี่บอกว่าไม่คุ้นหน้า

อ้าวเดี๋ยวเอาแล้วไปโดนไปโดนยังไงอะคะ
คือว่าซอยเนี่ยมันจะมีตรงอย่างเงี้ยแต่มันจะมีซอยแยกอีกทีหนึ่ง
จังหวะเขารัวปืนเนี่ยบุคคลคนนี้เขาเดินออกมา

ยืนออกมาในวิถีกระสุน คือเขาเดินออกมาจากซอย อ่า

คือเหมือนกับแบบว่าคนแบบว่าเขาไม่รู้ไงว่าซอยเนี้ย
คือว่าเขาตั้งเขาตั้งยิงอยู่หน้าซอยใช่ไหม
และระหว่างไอ้ตรงตั้งยิงเนี่ยมันจะมีจะมีช่องช่องรูเนี่ย
มาทะลุออกซอยได้ แล้วเขาทะลุออกมาพอดี ค่ะ
วิถีกระสุนกำลังตอนยิงปั้งปั้งปั้งปั้งปั้งอะไรเงี้ย

ตอนที่เขาโดนนี่โดนไปเยอะไหม

เขาโดนข้างหลังน่าจะประมาณ สองสามลูก
เดี๋ยวนะที่บอกว่ารัวปืนอย่างที่ขอถามเมื่อกี้นะคะ
คือเท่าที่เห็นหรือว่าเท่าที่คุยกับคนที่อยู่ในเหตุการณ์

สาดยิง ยิงปืนหรือมันอะไรแล้วถ้าเกิดว่าสักวันหนึ่งเผื่อมันถ้ามันมีเหตุการณ์แบบนี้มันไม่ยิ่งกว่านี้เหรอลูกเด็กเล็กแดงอะไรมันก็เยอะแยะ แล้วก็คือเหมือนกับแบบ ผมก็ได้ข่าวมาเหมือนกันว่าทางอืม

อันนี้มัน มีความซับซ้อนของปัญหาอยู่ มันต้องเอาให้เคลียร์แล้วไม่ไม่ให้มันมีการมาแก้แค้นกันทีหลัง มันน่ากลัวตรงเนี้ย อืม อืมอืม คิดคิดว่าจะ คิดว่าจะมีแก้แค้นเหรอคะหรือไงมีขู่กันไว้ไหมหรือไง ก็ไม่ทราบเหมือนกันแต่เราก็ต้องระวังตัวไว้ก่อนเงี้ย คือเราก็ต้องระวังแล้วว่า save ตัวเราเอง คือเราเราอะไม่ต้องการที่ว่าจะมีเรื่องมีราวหรือมีอะไร อ่า ค่ะ
เพราะเราคนทำมาหากิน เราไม่ใช่ว่าพวกนักเลงหรือพวกอะไร คือมีอะไรก็คุยกันได้ก็ก็ ผมพวกผมมาหาเช้ากินค่ำกัน ไม่ใช่ว่ามาเกะกะเกเรแบบพวกนั้นมันไม่ใช่ อืม อืม วินพี่นี่เสียค่า
ไม่มีเสียคืออยู่กันแบบพี่น้อง ของใครของมันของใครของมัน
ที่รู้กัน ก็ก็ น่าจะรู้กันนะเพราะว่า
ทางวินเขาบางทีก็มาวิ่งวินเราเพราะเขาไม่มีเงินไม่มีเงินจ่ายค่า
ค่าเดินค่าอะไรอย่างเงี้ย มันมันมีคนที่
ออกจากวินคุณประมุกมาวิ่งที่วินเดียวกับพี่ด้วยเหรอ มีมีมี
เยอะไหม ก็ ก็หลายคันอยู่นะ เรื่องนี้เกี่ยวไหม
ผมก็ไม่ทราบเงินอันนี้คือว่าความสมัครใจของเขาเขาบอกว่า
รายได้เขาไม่พอเขาก็มาวิ่งวินผมผมก็ให้วิ่งก็มาวิ่งกันเนี่ย
เราก็อยู่กันแบบพี่น้อง เราไม่ได้อยู่กันแบบว่า อืม
เฮ้ยมึงไปอยู่วินนู้นแล้วมึงวิ่งวินนี้ไม่ได้นะคือรู้จักกันหมด
รู้จักเอออยากจะวิ่งก็มาวิ่งเองอยากหากินก็มา
คือสนับสนุนพวกคนทำมาหากิน ไม่ไอ้เรื่องไอ้คนนักเลงไม่เอา
ซึ่งหลังจากนี้ทางวินซึ่งเรานำไม่ถูกกฎหมายอยู่แล้ว
ใช่ครับก็คงจะไม่ได้รวมตัวกันแล้วใช่ไหม
หรือยังไงคะคุยกันยังคะ ก็คือไม่มีการรวมตัวแล้ว
คือเหตุการณ์สภาพนี้แล้วคือมันก็ต้องปล่อยตามนั้น
เพราะว่าของเราเนี่ยคือมันไม่ถูกต้องตามกฎหมายอยู่แล้ว
เราเราคือว่าเขาไม่ให้วิ่งเราก็ไม่วิ่ง ก็ก็ก็ก็คือ ค่ะ
มันก็น่าจะจบตรงนั้นน่ะ มีมีหน่วยงานไหนที่ลงมาวันสองวันนี้
หลังจากเกิดเหตุการณ์ยังคะว่าแบบอ้าวเนี่ยเห็นไหมมันเกิดอย่างนี้ขึ้นแล้ว
อย่าอีกนะ หรือยังไม่มีใครพูด ไม่มีไม่มีครับมีแต่การตัดสินใจของพวกผมว่า
พวกผมเนี่ยพร้อมกันหรือเปล่าว่าเฮ้ย เราเหลือไปวิ่งเลยดีกว่า
เพราะว่าเรามันก็ผิดกฎหมาย เอ๊ะจริงจริงแล้วเนี่ยนะคะ
คนที่วิ่งในวินในวินฝั่งตรงข้ามธนาคารกับคนที่วิ่งในวินที่บอกว่าเป็นของคุณประมุกเนี่ย
รู้จักกัน เป็นมิตรไหม รู้จักกัน ก็คือก็แบบ ก็ คุยกันได้ คุยกันได้
อุดมสุขก็คุยกันได้ทักได้เล่นกันได้ ไม่หมางใจ ก็ ไม่หมางใจ อ่า
คือใครมีจ่ายก็คืออะก็อยู่วินที่จ่ายใครไม่มีก็อ่า
อยากจะย้ายก็แล้วแต่ ก็แล้วแต่ก็ตามใจผมก็ไม่ได้ดึงว่า
มึงต้องมาวินนี้วินนี้นะไม่เกี่ยวกัน อ่าแต่แต่ตัวคนคนขี่ด้วยกันเนี่ย
คุยกัน ได้ ย้ำอีกทีนะถ้าสมมุติเอาที่พี่เชษจำได้เนี่ย คุย กันได้
คือว่ากลุ่มบุคคลที่มา ไม่ใช่คนอุดมศุขเท่าที่เรารู้จัก
ก็ถ้าเกิดคนอุดมสุขเขาจะมองพวกเราเขาจะไม่ทำ
เขายังไม่ทำแน่นอนเพราะว่า เห็นกันมาตั้งแต่เด็กกันอย่าง
เห็นกันมาตั้งไหนแต่ไรไม่ใช่ว่ารู้จักกันมาแค่ปีนึง
เป็นสิบปีอย่างเงี้ย แล้วเห็นหน้าเอ้ยมึงเหรอ
กลัว รอบ รอบตอนที่บอกเคยเกิดครั้งหนึ่งแล้ว
ตอนนั้นสุดท้ายเราก็ไม่รู้ว่าตกลงเป็นคนอุดมศุกร์ด้วยกัน
หรือว่าเป็นใครก็ยังไม่รู้ ก็อุดมสุขอยู่อุดมสุข
พวกพวกนั้นอุดมสุข อุดมสุขคืออ่า รู้เรื่องรู้เรื่อง อ๋อเพราะเหมือนกับตะโกนคุยกันแล้วรู้เรื่องอย่าง นี้เหรออ๋อ
รู้เรื่องอย่างนั้นรู้เรื่อง อ่า ทนายรณรงค์ปิดท้ายให้หน่อยค่ะ
วันนี้พอไปร้องแล้วใครรับเรื่องแล้วจะว่ายังไง
ใครจัดการมีใครรับปากรับคำยังคะ ก็เขาก็จะนำเรียนทางนายกรัฐมนตรีให้ครับ
เห็นท่านนายกก็สั่งการมาแล้วนี่ว่าดำเนินการอย่างเต็มที่
แล้วถ้าเกิดว่ามีใครอยู่เบื้องหลังที่ทำให้หรือละเว้นเนี่ย
ท่านก็จะดำเนินการต่อไป อืมคืออันนี้เรื่องคดีอาญา
ก็คือคดีอาญาถูกไหมคะอ่าในขณะที่อันนี้เขาก็ยอมรับว่าเขา
ผิดกฎหมายแหละแล้วก็คงจะไม่ได้ทำมาหากินแบบนี้แล้ว
ใช่ ใช่ครับ แต่สิ่งที่กลัวคือชาวบ้าน
กลัวบรรยากาศใช่ไหมคะว่าจะมีอีกไหม อ่า ใช่
ส่วนตอนที่ไปร้องนี่ เขาอาจจะต้องแบบโอ้โหจัดระเบียบวินกันใหม่เลย
เพราะเหตุการณ์นี้ คือเขาจะเขาจัดมันก็ควรต้องจัดอยู่แล้วหรือเปล่าครับ
มันไม่ควรจะต้องมีเรื่องนี้มันต้องจัดอยู่แล้วใช่ไหม
สมควรต้องมาตีกันแล้วตายจากเรื่องแบบนี้หรือเปล่าถ้าเกิดว่าเราทำตามกฎหมายตั้งแต่ต้นมา
แล้วเจ้าหน้าที่ไม่ละเว้นเนี่ยแล้วก็มีการดูแลตามกฎหมาย
เด็กเคอรี่ต้องตายหรือเปล่าถ้าเกิดเป็นลักษณะแบบนั้นอืม
คือเรามองก็ต้องมองเชิงโครงสร้างว่ามันมีความผิดพลาดอะไรเกิดขึ้น
คือมันไม่ใช่แค่การบังคับใช้กฎหมายแล้วมันก็จบไปจับเสร็จส่งฟ้องศาลแล้วจบไป
มันไม่ใช่มันปัญหามากกว่านั้นอืม
คือเราต้องการมาตรฐานที่มันดูแลคนทั้งกรุงเทพ

ต้องรอสภาพนั้นก่อนไหมถึงจะค่อยเข้ามาดูปัญหา

คือเราไม่อยากเห็นสภาพแบบนั้นใครสูญเสียก็ก็รู้สึกแย่ อืม
คือจริงปัญหานี้มันทับซ้อนกันหลายรูปแบบ

เพราะฉะนั้นต้องแยกแต่ละอันออกมาเป็นชิ้นแล้วจัดการคนละแบบ

แต่วันนี้ขอทหารมาอยู่กับประชาชนก่อน

ข้อกังวลของคนที่ไม่ได้เกี่ยวในเหตุการณ์วันนั้นเลย

ดิฉันสรุปให้นะตอนนี้เอาที่คุณเชษบอกได้ก็คือว่า
วินตรงข้ามธนาคารไม่เอาแล้ว
ก็คิดว่าจะไม่เอานะเพราะว่ามันเอาเดี๋ยวมันปัญหาจะเกิด และช่วง
และช่วงสองสามวันวันนี้ก็ไม่ได้ตั้งแล้ว
ตั้งแต่วันนั้นก็คือไม่ได้ตั้ง แต่เขาก็ยังวิ่งกันได้อยู่ อ่า
เราก็ไม่ได้ว่า แต่เขาปิดวินผมไว้อยู่ อ่า
คือว่ามีแบบว่ามีเต็นต์ตำรวจมีอะไรอย่างนี้
คือเขาตั้งคือไม่ให้มาวิ่งเลย
ในขณะที่วินของซอยหนึ่งที่บอกว่าเป็นของคุณประมุกเนี่ยเขาก็วิ่ง
วิ่งอยู่ เพราะเขาถูกกฎหมายถูกไหมคะเอาอันนี้ก่อน
แต่ว่าเขาจะถูกหรือผิดอย่างไรในรายละเอียด
อันนี้เขตกรมขนส่งทางบกหรือตำรวจต้องมาดู
นะคะในขณะที่ชาวบ้านบรรยากาศค่อนข้างอึมครึม
นะคะอันนี้คือข้อเรียกร้องหลักที่ออกมาวันนี้
นะคะหมดเวลาของรายการเดี๋ยวเราตามข่าวนี้กันต่อ
อย่างที่บอกนะคะต้องแก้เป็นรายชิ้นว่าจะแก้เรื่องอะไร

วันนี้ขอบคุณค่ะขอบคุณทนายรณรงค์นะคะ

ติดตามได้ในไทยรัฐนิวส์โชว์แล้วก็ข่าวอื่นด้วยนะคะ
วันนี้ลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ